คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยขอหน่อยค่ะขอเถอะค่ะ

เราจะส่งต่อไปที่พี่น้องชาวปักทงชัย

เพราะตอนนี้เนี่ยหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะคะ
เมื่อวานเมื่อวานซือฝนตกหนักมาก

โดยเฉพาะที่ภาคอีสานโคราชโคราชบ้านเฮา

อ่างเก็บน้ำหินตะโง่มันแตกด้วยค่ะ
ก็เลยส่งผลให้มวลน้ำมหาศาลเลยนะคะ
กว่า เจ็ดแสนล้านลูกบาศก์เมตร

ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่กำนันตำบล
ลำนางแก้วอำเภอปักทงชัย
จังหวัดนครราชศรีมาคุณพัฒนนสิทธิฮิรัน

เพื่อเอาคลิปนี้ไปรายงานฝ่ายปกครองในพื้นที่
หลังจากที่กำนันพบว่าปริมาณอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำหินตะโง่เริ่มล้นออกมาแล้ว
เนื่องจากว่าฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายต่อหลายวัน
กระทั่งล่าสุดค่ะ

เพราะว่าน้ำได้มีการกัดซ้อด้านซ้ายของอ่าง
แล้วมีการพังทลายลงมาเป็นระยะทางยาวกว่าสิบเมตร
ส่งผลให้มวลน้ำก้อนใหญ่กว่าเจ็ดแสนลูกบาทเมตร
ไหลทะลักลงสู่พื้นที่ด้านล่างอย่างรวดเร็ว
บางส่วนก็ไหลลงพื้นที่คลองลำพระเพิงนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องตามกันต่อทำกันต่อคือ

ต้องมีการเร่งระดมกำลังเข้าพื้นที่
ช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ที่น้ำไหลผ่าน
ยกข้าวยกของขึ้นไปอยู่ที่สูง
แล้วก็สิ่งที่ต้องทำแน่นอนเลยก็คือการอบพยพประชาชน
รวมทั้งสัตว์เลี้ยงไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ
หลังจากที่มวลน้ำคุณเห็นไหมไหลทะลักมาแบบนี้ช่วงกลางดึกนะคะ
พื้นที่หนักเนี่ยสองจุดก็คือหมู่บ้านลำประโคนเหนือหมู่ที่ห้า

ตรงนี้เห็นบอกว่าน้ำท่วมเกือบหนึ่งเมตรเลยนะคะ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่จากหลากหลายหน่วยงานก็ต้องช่วยกันนะคะ
แล้วก็ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาคุณผู้ชม
กู้ภัยจากหลากหลายหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือที่บ้าน
ในตำบลลำนางแก้วนะคะ
ซึ่งตำบลได้รับผลกระทบจากกรณีที่อ่างเก็บน้ำหินตะโง่แตก
แล้วก็กระแสน้ำต้องยอมรับค่ะว่าไหลเชี่ยวไหลแรงมาก
ไหลผ่านลายหมู่บ้านแล้วไปลงที่ลำฝ่ายลำตะโคนนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องรีบช่วยกันขับรถยกสูงเข้าไปช่วยชาวบ้าน
อบพยพชาวบ้านออกมาก่อนอย่างเร่งด่วน
เนื่องจากว่าตอนนั้นกระแสน้ำเริ่มไหลแรงแล้ว
แล้วก็มาเร็วด้วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องตะโกนบอกให้ชาวบ้านบอกว่า
เอารถออกมาก่อนเอารถออกมาจากบ้านก่อน
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเนี่ยน้ำมันเริ่มไหลมา
แต่มันยังไม่เยอะแล้วเดี๋ยวมันจะไหลมาแรงแล้วก็เร็วคือ
เดียวนะคะกลายเป็นว่าน้ำท่วมมิดหลังคารถนะคะ
ชาวบ้านหลายร้อยคนก็ต้องหนีไปอยู่ในที่สูงนะคะ
หลายคนบอกว่าตื่นตระหนกตกอกตกใจ
กู้ภัยก็ต้องช่วยกันตระเวนเดินเท้าเรียกชาวบ้านให้ออกมาจากที่พักค่ะ
ส่วนทางการไฟฟ้าปักทงชัยตอนนั้นที่เกิดเรื่องเนี่ยนะ
ก็มีการตัดกระแสไฟฟ้าในหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วมหนัก
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดไฟฟ้าช็อตเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยกันทั้งหมู่บ้านนะคะ
เกิดน้ำท่วมใหญ่ผมก็ไปทำข่าวแล้วก็ไปทำข่าวปักทงชัย ค่ะ
ปักทงชัยบ่อยค่อนข้างจะผูกพัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำท่วมอกนะครับ ในเทศบาลนะฮะ โอ้
ใช่น้ำไหลทะลักลงมาจากเขื่อนลำพะเพิงครับ
แล้วก็จริงแล้วในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา
ก็ได้มีการขยายความจุ

วันก่อนยังดีใจอยู่เลยว่าคุยกับคนปากทงชัย
บอกว่าโอ้ดีนะเขื่อนลำพะเพิงที่ขยายความจุเนี่ย
ช่วยรับน้ำเอาไว้ได้แต่ เมื่อไม่กี่วันมานี้
มันล้นแล้วครับล้นสปีนเวย์

คือต้องวางแผนบริหารจัดการน้ำกันกันอีก
เพราะว่าเห็นแล้วว่าเราคาดการณ์แล้วควบคุมบางอย่าง
มันควบคุมไม่ได้นะครับเรื่องของฟ้าฝน

ไทยรัฐทีวีให้กำลังใจส่งข้อความกันมานะครับ

พื้นที่อื่นด้วยพื้นที่อื่นก็ไม่ใช่เบานะ
ไม่ใช่เบานะฮะนอกจากโคราชแล้ว
ยังมีสะแก้วปราจีนบุรีชนบุรีก็โดนหนักเหมือนกัน
ไปเริ่มดูไล่เลี่ยงกันที่สะแก้วกันเลยละกันนะครับ
ชาวบ้านหลายพื้นที่ของจังหวัดสาแก้วครับ
เผชิญกับภาวะน้ำท่วมฉับพลัน
เรามีฝนตกหนักต่อเนื่องกันนะฮะตลอดทั้งคืนเลยครับคุณผู้ชม
ตั้งแต่วันศุกร์แล้วผ่านมาเนี่ยวันอาทิตย์แล้วนะฝนยังคงตกอยู่นะครับ

มีชาวบ้านเดือดร้อนกว่า ห้าสิบ ครอบครัวนะครับนะฮะทีนี้เนี่ยห้าสิบ ครอบครัวนี้เขาบอกว่าเดือดร้อนมากเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่พร้อมกับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศต้องเร่งไปให้การช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลบ้าน
หนองไซมีผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยอยู่ในบ้านและน้ำในบ้านเนี่ยสูงเกือบหนึ่งเมตรนะฮะออกมาไม่ได้
ทางทีมกู้ภัยต้องนำเรือท้องแบนรับออกมาแล้วก็พาไปอยู่บ้านญาติก่อนเป็นการชั่วคราว
ส่วนที่อำเภอวัฒนานครพื้นที่ส่วนใหญ่ก็มีฝนตกตลอดเวลา
ทำให้น้ำในอ่างเก็บน้ำแล้วก็คลองสายหลักเพิ่มขึ้นเรื่อย
ขณะที่อ่างเก็บน้ำทับประดู่น้ำเต็มอ่างแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
อันนี้น่ากลัวนะต้องระบายน้ำลงสู่พื้นที่ตำบลท่าเกวียนแล้วก็ในคลองต่าง
ที่ไหลมาจากคลองหาดด้วยแล้วตอนนี้มันเอ่อแล้ว
มันเอ่อไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนบางส่วนแล้ว
เช่นเดียวกันกับที่บริเวณครองวังจิกของวังน้ำเขียวเนี่ยนะน้ำป่าทะลักเข้าไปครับ
ท่วมถนนสายหลักสาแก้วจันทบุรีระยะทางเกือบสองกิโลถนนก็ขาดนะคุณผู้ชม
ถนนที่เป็นขาออกมุ่งหน้าไปจังหวัดจันทบุรีเนี่ยตอนนี้ใช้งานไม่ได้
ขณะที่วัดครองหินปูนรวมทั้งบ้านเรือนของประชาชนกว่าห้าสิบหลังคาเรือนถูกน้ำท่วมแล้วนะครับ
ตอนนี้เร่งการช่วยเหลือโดยด่วนแล้วนะฮะเอาใจช่วยพี่น้องชาวสาแก้วเช่นเดียวกันนะครับ
ไม่ต่างจากบริเวณชุมชนตลาดเก่าเทศบาลตะบนกบินบุรีอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจินบุรีนะครับหลังจากฝนตกตลอดทั้งคืน
ส่งผลให้ต้นน้ำแม่น้ำปลาจินบุรีเนี่ยมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
ราชการแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่รุ่มต่ำนะครับ
ให้เร่งขนย้ายเข้าของไปไว้บนที่สูงเพื่อความปลอดภัย
ด้านนายวัลลบประวัติวงศ์นะครับในอำเภอกบินบุรี
พร้อมเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านแล้ว
ส่วนพื้นที่ตะบนบ้านท่าขี้เหล็กนะครับ
ชาวบ้านก็เร่งขนย้ายเข้าของหนีน้ำท่วมกันจ้าละวัน
เพราะว่าน้ำในแควร์พระปรงแล้วก็แควร์ฮานุมาน
ที่มาบรรจบกันเนี่ยส่งผลให้น้ำเอ่อท้นตะหลิ่ง

ค่ะอีกหนึ่งจุดเมื่อวานนี้หนักเหมือนกัน
บ้านดิฉันนี่เองค่ะจังหวัดชนบุรีนะคะ
โอ้โหตกหลายพื้นที่ตกทั่วเลยค่ะ
โดยเฉพาะที่ศรีราชาคุณเห็นไหมเนี่ย
น้ำระบายไม่ทันนะคะจนเกิดน้ำท่วมขังหลายจุด
อย่างบริเวณถนนสายชากค้อหนองขามเนี่ยตรงจุดนี้คุณเห็นไหม
รถใหญ่ยังโอเคอยู่แต่รถเล็กเนี่ยสัญจรยากลำบากเหลือเกิน
เพราะว่าน้ำท่วมสูงสักประมาณสามสิบเซนติเมตร
นี่ดูสิเวลาจะเดินก็ต้องค่อยเดินนะคะ
แล้วรถใหญ่เองก็ต้องค่อยขับด้วย
เพราะว่าน้ำเนี่ยแรงของน้ำเนี่ยมันอาจจะไปโดนคนที่เขาเดินข้างได้นะคะ
อกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังพบแผ่นป้ายทะเบียนรถ
หลุดลอย มาตามกระแส น้ำเนี่ยโอ้โห อ่า โอ้โ ห
โอ้โหปกติเราเจอป้ายทะเบียนยังไงคะ
จดไว้แล้วก็งวดต่อไปแต่นี่ไม่ต้องนะคะเพราะเยอะมากเลย
มีหลายจังหวัดนะคุณนี่ กรุงเทพอุดรเต็มไปหมดเลยหลายจังหวัด
แต่ว่าจุดเกิดเหตุคืออยู่ที่ชนบุรีศรีราชารอปภของหมู่บ้านระแวกนั้นเนี่ย

แล้วส่วนของใครก็ต้องไปหยิบจับแล้วก็เอาไปคืนด้วยนะคะ ครับ
เนี่ยร้อยเจ้าของมาติดต่อรับกลับไปค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านบางส่วนนำรถไถ

ไถไปช่วยรับรถจักรยานยนต์ที่จอดเสียกลางน้ำท่วม
รวมทั้งรถจักรยานยนต์ที่ต้องการข้ามฝั่งอีกด้วย

โดยเฉพาะศรีราชาพัทยาของชนบุรีเนี่ย
นู่นสองปีก่อนพี่เบิร์ตก๊อฟโดนน้ำท่วมมิดหลังคารถเลย
คือตอนแรกเนี่ยเอาจริงตอนนั้นคือประมาทเนี่ย

พอไปข้างหน้าเดินหน้าต่อไม่ได้แล้ว
เพราะน้ำป่าจากน้ำเขามันไหลลงมาเร็วมาก
พริบตาไม่กี่นาทีเท่านั้นแหละค่ะ
หลังคาเลยแต่ว่าโชคดีมาก
ได้มาอ่านข่าวได้เอาชีวิตรอดมาได้นะคะ
คือบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับ
ข่าวที่บอกว่าอ่างเก็บน้ำเริ่มที่จะเต็มแล้ว
หรือว่าล้นเนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ยขอให้ไม่ตระหนก

เขาสร้างมีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ
เผื่อกรณีที่น้ำมันจะเต็มมันจะล้น

เวลาแจ้งเตือนให้อบพยพครับไปก่อน

แล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะฝากทางราชการครับ
บางทีที่ชาวบ้านเขาเตือนแล้วไม่ไปเตือนแล้วไม่ไป

ทางราชการท่านเองต้องมีแผนที่จะขนย้าย
ดูแลสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่เขาจะอบพยพด้วย

ก็ต้องทำให้เขาอุ่นใจมาตรการต่างที่จะมาช่วยเหลือ
เพราะหลายครั้งเราได้ยินจากชาวบ้านก็คือ
ทำไมไม่หนีล่ะลุงทำไมไม่หนีล่ะป้า

ก็คือเป็นห่วงสัตว์เลี้ยง เป็นห่วงสัตว์
แล้วกลับมาถ้าวัวควายตายแล้วจะเอาอะไรทำกินล่ะ

เพราะว่าอิทธิพลของพายุลูกที่สามที่เข้าไทยเนี่ย
พาดผ่านมาส่งผลกระทบอย่างแน่นอนนะคะ
เรื่อยไปจนสักประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ฝนยังตกหนักนะ